มาดูคู่นี้กันบ้างเขาเป็นสามีภรรยาแล้วก็เป็นคุณพ่อคุณแม่
ลูกสองเข้าไปแล้วนะคะสำหรับพิธีกรคนเก่งสาวสวยของเรา
จากรายการโอเคนะคะคุณนุ้ยสุจิรานั่นเองนะคะหลายคนติดตามว่า
เป็นคุณแม่ลูกสองทำไมพี่นุ้ยยังสวยอยู่เลยนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ติดตามกันอยู่ก็คือทายาทคนบันเทิงคนล่าสุดนี่แหละค่ะ
ฮอตมากนะสำหรับน้องระพีหรือว่าเด็กชายเอกระพี
ลีรพันธ์ทายาทคนที่สองของคุณพ่อปอนชัยพลค่ะ
แล้วก็คุณแม่นุ้ยสุจิรานี่แหละน้องเบบีนี่นะคะ
ลืมตาดูโลกมาสามเดือนแล้วค่ะคุณแม่นุ้ยก็แอบติดตลกเหมือนกัน
ตอนนี้เหนื่อยมากเอาจริงเพราะว่าดูแลลูกสองคน
ลูกก็ยังเล็กทั้งคู่ส่วนลูกชายตอนนี้เป็นขวัญใจคนทั้งบ้านเลยค่ะ
โดยเฉพาะลูกสาวอย่างน้องระดารับหน้าที่เป็นพี่สาวที่แสนดีนะคะ
ช่วยดูแลน้องเป็นอย่างดีเลยค่ะส่วนคุณนุ้ยหรือว่าคุณปอนเนี่ย
จะปิดอู่เลยหรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นจนถึงกลางปีหน้าแล้วกันค่ะ
สำหรับนุ้ยนุ้ยก็รู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะคะก็คือพอแล้วแล้วก็อย่างที่บอกว่า
ไม่คิดว่าเราจะโชคดีได้ชายคนหญิงคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าปอนเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเออถ้าเกิดว่าโชคดีได้อีกคนนึงก็ดีนะ
ยังไม่ทำหมันค่ะคุณหมอก็ยังไม่ได้ทำให้
เพราะว่าคุณหมอก็ถามตอนที่ผ่าน้องระพีว่าจะทำหมันเลยไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็บอกว่าทำได้นะ
หรือว่าจะให้คุณพ่อเป็นคนทำปอนก็บอกว่าเดี๋ยวผมทำเอง
แต่ว่าตอนนี้ยังขอลุ้นว่าเผื่อจะมีอีกสักคนหนึ่งก่อน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออายุเราด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็เราเองก็เราก็เลี้ยงลูกเองมันเหนื่อย
เมษานี้ต้องเคาะให้คุณหมอแล้วค่ะว่ามีไม่มีค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่เป็นผู้หญิงด้วยแหละเขาก็จะเห็นน้องเป็นตุ๊กตาก็จะเล่นด้วยอะไรอย่างนี้
มีโรงเรียนเป็นธุรกิจของที่บ้านขนาดนี้
ถ้าจะมีลูกอีกเยอะเนี่ยก็คงไม่เป็นอะไรนะคะ
เพราะว่าเตรียมพร้อมในการดูแลเด็กอยู่แล้วนะคะ
ขวางยิ่งใหญ่นะคะว่าวิ่งเล่นรอบโรงเรียนกันนะคะ